ให้เราได้ติดตามกันไม่เว้นแต่ละวัน

คือเห็นรูปทั้งคู่เนี่ยผลัดกัน
ไม่คือทั้งคู่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานรุ่นใหญ่นะ

ล่าสุดพระเอกคนดังเขาก็เล่นใหญ่เล่นโต
โพสต์เรื่องราวความหวานเป็นคลิปคุณผู้ชม
คลิปวิดีโอเลยเอาใจสาวกี้แบบจัดเต็มเลยนะคะ
พี่หนุ่มนี่ก็หวานไม่แพ้ใครเลยนะเนี่ย
อีกทั้งยังมีภาพของทั้งสองครอบครัวเขาไปทานข้าวร่วมกันอย่างอบอุ่นค่ะ
งานนี้ก็ไม่ไหวค่ะที่เหล่าแฟนคลับก็จะกระหน่ำเชียร์
ให้คู่นี้เนี่ยประกาศข่าวดีกันสักทีข่าวดีที่ว่า

จะแต่งเมื่อไหร่ดีหวานออกสื่อกันขนาดนี้นะคุณผู้ชม

แล้วก็เป็นไปตามที่ฝ่ายชายเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
ว่าทั้งคู่คบหากันจริงจัง
แต่ณตอนนี้ยังไม่มีคำตอบนะคะ
หากอนาคตจะจัดงานแต่งงานอีกครั้ง
เจ้าตัวก็ตั้งใจจะจัดงานเล็กเท่านั้นค่ะ
มีคุยกันนิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้แบบอะไรกันแบบ
โอ้โหเราอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่พี่หนุ่มพี่หนุ่มก็อยากแต่งงาน
คือเขาก็อย่างที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปค่ะ
ก็คือว่า หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้คบกันเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันจริงแล้วความสุขมันก็อยู่ที่

แล้วก็การที่ทุกคนเข้ากันได้ดี

แต่ว่าถ้าจะมีเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่เล็กนะคะ
เพราะว่าความสำคัญมันอยู่ตรงที่แบบอยู่ที่ตรงใจ

ว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีข่าวดีให้เราได้ติดตามกันเมื่อไหร่
แต่ที่แน่ตอนนี้ใครอยากจะเสพความหวานผ่านทางอินสตาแกรม
ก็เข้าไปดูกันได้นะคะสำหรับอินสตาแกรมของพี่ทั้งสองคน
คือหวานมากจริงคุณใช่แล้วเอาซะแบบโอ้โห

คนไม่มีคู่เนี่ยแทบจะผูกคอกันเลย

ดูเอาไว้ว่าแบบเออคนมีคู่มันก็จะทำให้หน้าตาสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสกันไป
แต่ว่าเราเห็นคนอื่นที่เขามีความรักเราก็มีความสุขนะ
ใช่คือคู่นี้ต้องบอกว่าเขาผ่านอุปสรรคอะไรกันมา

ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ววุฒิภาวะต่างก็เพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว
ก็ลุ้นแล้วกันว่าเราอาจจะได้ยินข่าวดีงานวิวาเร็วนี้นะ
ลุ้นสุดตัวเลยเพราะว่าเป็นขวัญใจทั้งคู่เลยนะ